เรื่องนี้ก็หวิดไหม้หวิดวอดแล้วเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมีผู้ชายคนนึงเขาขี่มอเตอร์ไซค์มามาที่หน้าบ้าน
แล้วก็มาถามหาบ้านตำรวจผู้หญิงที่อยู่ในบ้านหลังนั้นบอกว่าไม่รู้
นี่ไม่ใช่บ้านตำรวจผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวกูจะเผาบ้านมึง
สักพักนึงเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้ววนกลับมาอีกคราวนี้ค่ะ
มาเอาน้ำมันจากใต้เบาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยสาดใส่รถแล้วจะจุดไฟเผาอยู่แล้วอะ
มันเกิดอะไรขึ้นดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
ตอนที่เขากำลังเดินเอาน้ำมันมาสาดใส่รถค่ะ
จังหวะนี้เนี่ยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขางงนะ
ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาไม่รู้จักกับผู้ชายคนที่ลูกศรสีแดงคนนี้เลย
เอาน้ำมันมาสาดแล้วนะฮะใช่ค่ะจะจุดไฟแล้วนะฮะใช่
คือยังโชคดีนะที่ไฟมันไม่ติด
คุณคิดดูสิถ้าเกิดว่าสาดจุดไฟติดแล้วอื้อหือ
อะไรจะเสียหายบ้างทรัพย์สินตรงนี้แล้วใครจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้ค่ะอายุน่าจะสักประมาณสี่สิบปีเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
รอบที่กลับมาเนี่ยเอาขวดน้ำมันที่อยู่ใต้เบาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
สาดใส่กระโปรงรถที่รถเก๋งคันนี้
รถเก๋งเนี่ยเป็นรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน
ทางด้านผอกองการศึกษาเทศบาลตำบลคลองขุด

ใช่ค่ะพอพรอนันต์วงศรีมาอนันต์
ทีนี้บ้านหลังนี้เนี่ยนะนอกจากผอแล้วเนี่ยมีภรรยาของผออยู่ด้วย
นักข่าวของเราเดินทางไปที่บ้าน
แล้วทางผอแล้วก็ภรรยาเปิดกล้องวงจรปิดให้เห็นภาพนี้เลย
แล้วก็ให้ดูรวมถึงพามาดูด้วย
สาดน้ำมันใส่แล้วก็โดนทุบที่บริเวณกระโปรงหน้ารถ
ทีนี้ค่ะเราก็สอบถามภรรยาของผอ.
คือครูสุวิมลเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนสักประมาณเก้าโมง
ผู้ชายในคลิปเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วมาถามหาบ้านตำรวจ
ซึ่งตอนนั้นครูสุวิมลก็เปิดประตูบ้านแง้มไว้ไง
แล้วก็บอกว่าเนี่ยไม่ใช่บ้านตำรวจนะไม่รู้
ก็ปฏิเสธไปแล้วนะ แล้วคนที่มาถามหาว่าเป็นบ้านตำรวจหรือเปล่า ใช่ค่ะ

ใช่เขาไม่พอใจสิเขาบอกว่าเดี๋ยวกูจะกลับมาเผาบ้านมึง
หลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปที่บอกว่าหายไปแป๊บนึงเนี่ย
หลังจากนั้นกลับมาอีกรอบนึงค่ะ
แล้วรอบนี้พอกลับมาเนี่ยนะคะเขาก็ทำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องนี่แหละ
คือเอาน้ำมันมาสาดใส่แล้วก็มีทุบรถด้วยนะ
จริงตอนกลับมานะคุณป้าเจ้าของบ้านเดินออกมาพอดีแล้วก็เห็นนะ

ผู้ชายคนนี้วกกลับมาโอ้โหคุณป้ากลัว
คุณป้าก็เลยต้องวิ่งหลบเข้าบ้านเลยทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ
แล้วคิดดูสิเวลาที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ช็อกก็ตกใจสิคะ
เพราะว่าไม่เคยมีเรื่องราวกับใครแล้วรถปกติจอดอยู่หน้าบ้านแบบนี้

ถ้าเกิดเขาสติไม่ดีเอาไปบำบัดไหมเอาไปรักษาไหม
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปก่อเหตุแบบนี้กับใครอีกนะคะ
ทีนี้เราก็อยากรู้เลยไปสอบถามทางด้านพันธุ์ตำรวจโทไพโรธ
พิจิตรบรรจงพนักงานสอบสวนสพเมืองสตูนเนี่ยนะคะ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะรู้แล้ว
ผู้ชายคนนี้อยู่ในบัญชีรายชื่อของตำรวจด้วย

เขาเนี่ยเคยผัวพันคดีเกี่ยวกับยาเสพติด
คือเขามีพฤติกรรมเสพยาจนเกิดอาการหลอน
แล้วก็เคยไปก่อเหตุตามสถานที่ต่างเขาเคยทำอะไรบ้าง
เขาเคยไปกรีดรถในแฟลต์ตำรวจ
เคยมีประวัติก่อเหตุแบบนี้มาแล้ว
คือลักษณะเหมือนต้องโทษเหมือนติดคดี
แล้วก็อาจจะ โกรธแค้นตำรวจหรือเปล่า ใช่ ก็
แต่ทีนี้เนี่ยตัวเขาจากการตรวจสอบประวัตินะ
เป็นลูกของอดีตตำรวจชั้นประทวน
เกษียณอายุราชการไปแล้วคือพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วด้วยค่ะ
พอตำรวจรู้ข้อมูลแบบนี้แล้วกำลังตามไล่ล่าตามตัวเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายโอ้ขอให้จับตัวได้เร็วๆเนาะ ใช่เพราะเจ้าของบ้านเขาหวาดผวามาก